พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวของผู้หญิงคนนี้
ครับ เธอออกมาเล่าและเธอก็มาร้องกับสื่อว่า
เพื่อนของเธอเนี่ยถูกกลุ่มเด็กแว้นเป็นวัยรุ่น
รุมทำร้ายแบบเขาใช้คำว่าบ้าคลั่งมากันแบบเป็นสิบคน
และที่สำคัญยังตามไปถึงหน้าห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลอีกต่างหาก

แล้วคุณผู้ชมรู้ไหมเดี๋ยวมันจะมีภาพตัดกลับไปโรงพยาบาล
แต่เล่าจุดนี้ก่อนเขาบอกคลิปนี้ผู้หญิงคนนี้นะคะ
เขาเอาไปร้องเรียนค่ะเขาบอกว่าถ่ายเอาไว้ได้ระหว่างที่เธอเนี่ย
นั่งอยู่ในรถเก๋งกับแฟนนุ่มตอนขับรถตามหลังเพื่อนที่เพื่อนเนี่ย
ขี่มอเตอร์ไซค์นำหน้าของพวกเธอไป หลังจากนั้นเห็นท่าไม่ดีว่าครับ
ทำไมเพื่อนที่ขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ด้านหน้าถูกกลุ่มเด็กแว้นกว่าสิบคน
ขี่มาล้อมหน้าล้อมหลังเพื่อนเธอเธอคิดแล้วไม่ดีแน่ๆแล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้น
แล้วกลายเป็นว่าสรุปไปเจอเพื่อนถูกทำร้ายจนสลบเหมือดอยู่ข้างทางค่ะ
เธอตัดสินใจลงไปช่วยมีการปะทะกันเล็กน้อยกับกลุ่มเด็กแว้นที่เห็นในคลิป
เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณสักตีสองเมื่อคืนนี้ที่ผ่านมานี่เอง
ที่ถนนสุขสวัสดิ์ขาเข้านะคะ พื้นที่อำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการ
มีกันอยู่สิบกว่าคนมีอาวุธครบมือแล้วกล้องวงจรปิดเห็นภาพหมดเลย
เปิดฉากไล่ทำร้ายคนที่อยู่ในรถเพราะว่าตามรถมาใช่ไหม
เขารู้ใช่ไหมว่ารถเนี่ยสีอะไรป้ายทะเบียนอะไร
มาถึงลานจอดของโรงพยาบาล
หนึ่งในกลุ่มนะคะวัยรุ่นผู้ก่อเหตุ
เอาตุ๊กตาปูนทุบกระจกประตูด้านขวาจนแตกและรถรอบคัน
เธอตัดสินใจถอยรถออกมาไปขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่โรงพยาบาล
เอาจริงเมื่อกี้รถอะไปจอดหน้าห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลแล้ว
แต่ยังถูกกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ตามมาอีก
รอปภทั้งบุรุษพยาบาลมาช่วยกันระงับเหตุ
ล่าสุดนะคะหญิงสาววัย ยี่สิบเจ็ด ปีผู้เสียหาย
และเธอก็เป็นคนถ่ายคลิปนี่แหละบอกกับทีมข่าวเราว่า
คืนเกิดเหตุ เธอกับเพื่อนหญิงชายรวมกันหกคนช่วงน่า จะไป เอ่อ
กลับจากกินข้าวกับร้านแห่งหนึ่งแถวย่านพระสมุทรเจดี
ก็มีเพื่อนหญิงชายสองคู่ขี่มอเตอร์ไซค์กลับมา
แต่อย่างที่บอกที่ขวัญบอกว่าเธออยู่ในรถกับแฟน
ขับรถเก๋งตามเพื่อนที่ถูกทำร้ายจนสลบเนี่ยเป็นเพื่อนผู้ชาย

แล้วคนขี่มอเตอร์ไซคันนั้นเป็นแฟนสาวของคนเจ็บ

ขี่ปาดไปปาดมาเต็มถนน
เพื่อนแค่หันไปมองหน้าเท่านั้นเอง
กลุ่มเด็กเหล่านี้ก็เลยขี่รถไล่ตาม
เธอเห็นอยู่บนรถเก่งแล้วว่าต้องมีปัญหาแน่
ไม่คิดจริงว่าจะถูกตามมาทำร้ายถึงโรงพยาบาลแบบนี้
ตัวเธอเองก็บาดเจ็บนะคะถูกเศษกระจกเนี่ยบาดเข้า
แฟนของเธอเนี่ยก็ถูกของมีคมบาดนิ้วลึกถึงกระดูก
ตอนนี้หวาดกลัวและหวั่นเรื่องของความปลอดภัย
อยากให้ตำรวจตามจับกลุ่มผู้ก่อเหตุให้ได้ค่ะ
จังหวะเราไปทันพอดี
พวกนั้นมาปาดหน้ามอไซค์ของน้องสาวหนู

แล้วผู้ชายเนี่ยก็โดนลุมทำร้าย
จนสลบเลยสลบคาตรงนั้นเลยค่ะ

พวกนั้นก็แบบเหมือนปลาของหรือปลาอะไรสักอย่างอะ
ตามรถหนูมาดังปุ้งปั้งแต่หนูไม่รู้ว่าว่ามันปลาอะไรมา
แล้วหนูก็นึกว่าหนูขับหนีพ้นแล้วแต่ที่ไหนได้เขาขับตามตามหนูมา
วนไปหลังตึกเสร็จปุ๊บมันเป็นจังหวะช่วงเหมือนมุมอับตึกด้วย
ถามว่ามีกล้องไหมก็มีแต่ว่ามันเห็นไม่ชัดจังหวะที่หนูโดนปลาเท่าไหร่
ก็เป็นจังหวะมืดเขามาดักมันเป็นทางวนโค้งอย่างนี้ค่ะ
เห็นข้อความคุณผู้ชมส่งมาบอกว่าแม้แต่โรงพยาบาลก็ไม่เว้น
เดี๋ยวรอนะคะให้เจ้าหน้าที่ตำรวจจับกลุ่มผู้ก่อเหตุมาค่ะ